ไม่เป็นไรถ้าใครแบบหมูหันทั้งตัวไม่ไหวเอาหมูปิ้งก็ได้
หมูปิ้งร้านนี้ก็ดีแล้วก็อร่อยมากอยู่ใกล้ที่ปฐุมธานีนี่เองค่ะ

มาร้านนี้มาร้านนี้เลยนะคะ

ส่วนหมูปิ้งนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะแต่มากินข้าวเหนียวปิ้ง
ดูหมูหันผมแล้ว ใช่ไหมล่ะ แต่ข้าวเหนียวปิ้งผมชอบ หิวหมูเลย เออเป็นไปได้

มีเขามีหลายไส้คุณชนะไส้เผือกไส้กล้วยไส้ถั่วไส้มันขายห่อละห้าบาทนะ
แต่เดี๋ยวบอกพี่กัดก่อนนะทุกคนจะได้รีบติดตามไป
ข้าวเหนียวปิ้งสี่รสเนี่ยนะคะอยู่ที่บริเวณหน้าวัดบึงบาประภาสวัสดิ์คลองสิบตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
เจ้าของร้านคือป้าแต๋วค่ะนางอุไลโคตสินอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
คุณป้าแต๋วคุณรู้จักเหรอคุณอ๋อป้าแต๋วอะอ๋อป้าแต๋วคือคุณรู้จักป้าแต๋ว ไม่รู้จักเพราะแต่
แต่จะชื่อเนี่ยบ่งบอกถึงความคลาสสิกและน่าจะอร่อย
ฉันรักคนชื่อแต๋วมีไหมใช่ไหมเออนั่นแหละเอาเป็นว่าป้าแต๋วเนี่ยทำการปิ้งข้าวเหนียวเนี่ยมานานแล้วนะคะ
ขายมายาวนานมีสี่รสให้เลือกขายห่อละห้าบาทแล้วเห็นไหมห่อใหญ่มากเลย
ส่วนวัตถุดิบที่นำมาทำนั้นสะอาดปลอดสารพิษนะ แล้วกระบวนการทำนี่ค่อนข้างละเอียดละออมากๆ ใช้สูตรโบราณโบราณ และต้องใช้ระยะเวลาในการทำ
ระยะเวลาที่ว่าคือการแช่ข้าวเหนียวมันต้องแช่ทิ้งให้ข้าวเหนียวนุ่มก่อน
สุดไปเลยค่ะฉะนั้นแล้วนะถ้าใครอยากจะกินข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็ผ่านมาแถว
คลองสิบนะที่หนองเสือปฐุมธานีคุณแวะมาเลย ครับ
ข้าวเหนียวปิ้งป้าแต๋วเนี่ยเขาเปิดขายแค่แค่วันอาทิตย์วันเดียว
วันอาทิตย์วันเดียวเก้าโมงถึงบ่ายสามนะอยู่คลองสิบเพราะฉะนั้น
คุณคิดนึกอยู่ดีอยากจะกินไปซื้อไม่ได้ใช่ไหมต้องรอวันอาทิตย์เท่านั้น
ถ้าอยากกินวันนี้กับพรุ่งนี้ต้องรอจนถึงวันอาทิตย์นะใช่
โอ้โหมันจะเพิ่มความอยาก เพิ่มมูลค่าทางใจ ใช่ค่ะ ใช่ไหม เออ
ใครมีโอกาสก็ไปอุดหนุนป้าแต๋วกันนะจ๊ะ